เหตุการณ์นี้นะคะที่ตลาดสี่ย่านค่ะเป็นเรื่องราวระหว่างเจ้าหน้าที่เทศกิจกับตำรวจ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่รัฐด้วยกันทั้งคู่นะคะ
แต่ประเด็นมันก็คือมีเจ้าหน้าที่เทศกิจขับรถไปจอดริมถนนครับ
แล้วทางตำรวจจราจรมาล็อกล้อ
แต่เจ้าหน้าที่เทศกิจไม่พอใจแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันกับทางตำรวจด้วยอะค่ะ
ตามลำตัว
แล้วทำไมไม่พูดดีๆล่ะครับ ก็พี่เขาเขาคุยกับคุณดีๆอะค่ะ ทำไมไม่ ไม่ได้พูดไม่ดีกับคุณเลย ทำไมเขามาว่าพี่?
มาล็อก บอกว่าพี่ทำไมมาช้า
นี่นะคะก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ
คือเทศกิจทะเลาะกับตำรวจจราจร
แล้วก็จะมีอยู่จังหวะหนึ่งคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะ
ในคลิปภาพนี้ที่มีทางเทศกิจ
ไปดึงกุญแจจากมือตำรวจด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะ
ตลาดสี่ย่านถนนนครชัยศรีกรุงเทพนะคะ ครับ
แต่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปภาพนั่นแหละ
คือถนนเส้นนี้รถเยอะ
จริงแล้วทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบดู
เป็นถนนสี่เลนฝั่งละสองนะคะสวนกัน
แต่ว่ารถยนต์และรถจักรยานยนต์

มันก็เลยลดลงมาเหลือแค่สอง
ติดใหญ่เลย มันยิ่งรถติดยิ่งรถเยอะด้วยนะคะแต่จะมีป้ายบอกนะวันที่จอดรถได้วันขี้วันคู่อะไรก็จะมีป้ายบอกชัดเจน เราไปถามแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์แม่ค้าบอกว่าคือเมื่อวานนี้รถเทศกิจ ครับ

เทศกิจมีทั้งชายหญิงลงมาจากรถนะคะ

ตำรวจจราจรเขาก็ปฏิบัติตามหน้าที่ของเขา

จากนั้นนะคะเขาก็ตะโกนบอกเทศกิจว่าตำรวจล็อกล้อแล้วนะ

ไปชั่วโมงนึงตำรวจที่ล็อกล้อก็มาไขกุญแจให้
แต่เทศกิจที่เป็นผู้หญิงเหมือนกับว่าไปต่อว่าตำรวจ
ว่าทำไมทำแบบนี้ทำแบบนี้ไม่ได้นะ

ตำรวจก็พูดกลับในลักษณะที่ว่าแหมค่าปรับก็ไม่ยอมเสีย

เทศกิจผู้ชายจะไปดึงกุญแจจากมือของตำรวจ

มันก็เลยกลายเป็นประเด็นเถียงกันตามคลิปภาพ

พอผ่านไปชั่วโมงนึงตำรวจคนเดิมก็มาไขกุญแจปลดออกให้ค่ะ

พี่ผู้หญิงคนที่เป็นเทศกิจหัวหน้าน่ะ
ผู้หญิงกับผู้ชายนะผู้หญิงเขาเป็นคนพูดว่า
คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะต้องมีน้ำใจกับเขามั่ง
เพราะว่าคนแถวนี้จากที่ฟังเขาพูดกันทั้งนั้นแหละ
ใช่ไหมนิดหน่อยคุณก็ต้องอนุโลมให้เขาไป

เขาบอกค่าปรับก็ไม่ได้เสีย
เขาก็เลยเดินมามาล็อกอีกอีกรอบหนึ่ง

ก็อยากบอกว่าโหเขาก็
จากการที่ว่าที่ผ่านมามันก็ไม่เคยมีขนาดนี้นะ
การทำการปฏิบัติหน้าที่ของเขาอะมันก็ถูกต้องแหละรถเทศกิจเขาก็ผิดอะแหละแต่บางครั้งอะนะของการที่
ว่ามีน้ำใจมั่งเล็กน้อยเขาขออะไรก็อนุโลมมั่งไม่ใช่ว่าเอออย่างเขา
แต่เขาวิ่งอะคนมันวิ่งไปถึงรถอะยังล็อกเขาอะมันใช่ป่ะล่ะ
นี่นะคะก็สองมุมอะเนาะ ทางมุมของตำรวจจราจร ครับ
เขาก็มองว่าก็รถของเทศกิจทำผิดกฎจราจร
ไปจอดที่ป้ายรถเมย์เพื่อลงไปซื้อของเนี่ยนะ
แต่ทางฝั่งเทศกิจเขาก็บอกว่าแหมก็จอดแป๊บเดียวสิบห้านาที
ทำไมอรุมอร่วยกันไม่ได้เลยเหรอแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะตัวผู้หญิงที่อยู่ในรถเทศกิจนะคะนางเสาการ
เขาบอกว่าก็รู้แหละว่าผิดกฎหมายแต่เขาต้องลงไปซื้อของไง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
ทางเทศกิจไปเสียค่าปรับเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่ได้มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้น
ขอรับผิดและขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขอโทษแทนลูกน้องว่าอย่างนั้นเถอะ
ตักเตือน น้องๆฝ่ายเทศกิจว่าเราเป็นนักปกครอง
ทำงานนะครับให้เข้าใจประชาชนนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมงาน
ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการอื่นด้วยนะครับตรงนี้
วันนี้ผมถ้าน้องๆผมทำอะไรที่อาจจะ
ขัดกับความรู้สึกของประชาชนไปต้องกราบขอประทานโทษด้วยนะครับ
แล้วก็จะให้น้องๆนะครับไปบัตรงานตามข้อกฎหมาย
และไม่ให้ฝ่าฝืนกฎหมายต่อไปครับ
นี่ค่ะผอขอโทษแทนลูกน้องไป

ทางรองผู้บังคับการตำรวจจราจรค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกสุกิตบอกว่า

เพราะว่าเจ้าหน้าที่เทศกิจเขาจ่ายค่าปรับ
สุดท้ายเขาจ่ายนะคะเขาบอกว่าจ่ายไปหกร้อยบาท
หลังจากนี้ทางกองบังคับการตำรวจจราจร
ก็อาจจะต้องปรับความเข้าใจกับทางกรทม.
เพราะว่าก็เป็นเจ้าหน้าที่รัฐด้วยกันทั้งสองฝ่าย
ส่วนตำรวจที่ไปล็อกล้อที่อยู่ในคลิป

เคยเป็นข่าวดังเหมือนกัน

จะไปล็อกล้อคนที่ทำผิดกฎจราจร
แต่ผู้ชายคนนั้นแบบเหมือนกับยื้อยุด
กับทางตำรวจที่จะมาล็อกล้อเขา

ก็เคยเป็นข่าวดังไปแล้วรอบหนึ่ง

รถที่จอดผิดที่ผิดทางแล้วก็ผิดกฎหมาย

โดยเฉพาะรถที่เป็นรถหน่วยงานราชการต่างเนี่ย
ท่านต้องเป็นตัวอย่างให้กับประชาชนนะ
คือถ้าคุณเป็นพนักงานเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
แล้วบอกว่าโอ๊ยแป๊บเดียวซื้อของสิบห้านาที
แล้วถ้าคนอื่นทำแบบคุณทุกคนทำยังไงล่ะคะ
ก็นั่นน่ะสินี่นะแม่